คุณผู้ชมฮะพาคุณผู้ชมไปร้านกาแฟร้านนี้
ต้องบอกไว้ก่อนว่าร้านกาแฟร้านนี้บรรยากาศขลังมาก
และแก้วกาแฟแต่ละแก้วนะ
ก็มีการลงยันลงอัคระเอาไว้ นี่คือบรรยากาศหน้าร้านนะ
ใช่ครับร้านกาแฟแห่งนี้ชื่อว่าร้านมะค่าโมงคาเฟ่
ตั้งอยู่ที่หมู่ที่สองตำบลจอหออำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมาครับ
นี่ฮะบ้านไม้ทั้งหลังทรงไทยมีบริเวณชานเรือนให้นั่งดื่มกาแฟ
ภายในเนี่ยดูขลังไหมล่ะคุณ คุณคือมันมีของเก่าโบราณอย่างนาฬิกาโบราณเนี่ย
แขวนตกแต่งอยู่แล้วก็มันเป็นทำจากไม้ไม้มะค่าโมงเหรอคะ?
นาฬิกาโบราณวิทยุโบราณปืนโบราณนอกจากนี้ยังมีตู้พระเครื่องไว้เป็นจุดบริการให้คนชอบส่องพระเนี่ย
มาส่องแล้วก็เช่าบูชาพระเครื่องได้อีกด้วยนะครับเนี่ยฮะมีต้นมะค่าโมงขึ้นอยู่ตรงกลางชานเรือน
พุ่งทะลุหลังคาไปเลยเป็นที่มานี่ที่มาของชื่อร้านมะค่าโมงคาเฟ่
เจ้าของร้านก็นำผ้าแพร่เจ็ดสีมาผูกไว้เพื่อความขลังและความเป็นสิริมงคล
แต่ไฮไลท์ของร้านคือแก้วกาแฟครับแก้วกาแฟทุกแก้วลงอัคระลงยันด้วยมือ
สร้างความแปลกใหม่นี่ฮะเขาบอกว่าร้านกาแฟร้านนี้นะครับ
คือมีความแปลกเกิดจากคุณคำโมกวาธเมธีหรือว่าคุณโซนนี่แหละ
เจ้าของร้านมะค่าโมงคาเฟ่เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนหน้านั้นน่ะ
ผมก็เป็นพนักงานบริษัทเอกชนแล้วฮะได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า เหมือนกัน
ผมก็ลาออกมาอยู่ที่บ้านทางครอบครัวจึงได้ปรับปรุงบ้านเรือนไทยโคราชเก่า
ให้เป็นร้านกาแฟนะครับเพื่อให้ผมได้ทำธุรกิจอยู่ที่บ้าน
เริ่มเปิดร้านมาหนึ่งเดือนช่วงแรกยังไม่มีคนรู้จักนะ
ต่อมาผมบังเอิญเขียนออเดอร์กาแฟไว้บนแก้ว
เพื่อไม่ให้หลงกับลูกค้าที่สั่งด้วยความรีบเร่งฮะ
ลายมือมันหวัดไปหน่อยคุณลายมือมันหวัดมันคล้ายกับอัคระขอม
ลูกค้าเลยแซวบอกโอ้โหเหมือนลงยันลงอัคระไว้เลย
ผมก็เลยปิ๊งไอเดียครับนำปากกาเมจิตมาเขียนเป็นอัคระ
เป็นยันลงบนแก้วกาแฟเสิร์ฟให้กับลูกค้าเลย
ลูกค้าก็ชื่นชอบนี่คุณเขาเป็นยันเป็นเรื่องเป็นราวจริงจังแบบนี้เลย
ลูกค้าก็มักจะเซลฟี่พอเซลฟี่ส่งเข้าแชร์เข้าในโลกโซเชียล
ก็กลายเป็นแบบนี้เลยนะฮะลูกค้าก็เลยเยอะเลยนะครับ
ตอนนี้มีแก้วที่เขียนยันอยู่สามชนิดคือยันบัวสวรรค์พุทธคุณด้านเมตตามหานิยม
ใครกินแล้วนะฮะก็จะมีดวงชะตาที่หนุนที่เสริมโภคทรัพย์การงานธุรกิจการค้าเจริญรุ่งเรืองแคล้วคลาดปลอดภัย
แล้วก็มียันพญาไก่ฟ้ามีพุทธคุณด้านเรียกทรัพย์เงินทองนะครับ
แล้วก็ยันถุงเงินถุงทองก็แน่นอนฮะ
มีพุทธคุณเสริมเรื่องทรัพย์สินเงินทองร่ำรวยอุดมสมบูรณ์เหมือนกัน
แล้วแต่ลูกค้าอยากได้แก้วแบบไหน

นี่ดีนะ

ชื่อแล้วก็ข้อความอะไรบางอย่างแต่นี่เป็นยันเลย